สวัสดีครับ สวัสดีครับ เรื่องรอบขอบสนามในวันนี้นะครับ
คุณผู้ชมอยู่กับผมชนะเดชพิรัตนมงคลนะครับ
แล้วก็คุณไกรสอนเกษสมในวันนี้นะครับก็อีกไม่กี่ชั่วโมงจากนี้นะครับ
ก็จะได้ดูกันนะครับไทยกับเวียดนามถือว่าเป็นเกมที่สำคัญ
มันตื่นเต้นจริงนะขนาดคนดูอย่างเรายังรู้สึกเครียดเลย
ครองเบอร์หนึ่งของอาเซียนมาหลายสมัย แล้วชั่วโมงนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับว่า อืม
ในหลายชุดเราเป็นรองเวียดนามมาเจอกันในทีมชาติชุดใหญ่
ในรายการสำคัญอย่างคัดเลือกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง เกมนัดที่ห้านะครับ
เชื่อว่าที่นั่นที่เวียดนามก็คึกคักเหมือนกัน
เดี๋ยวได้ดูบรรยากาศกันนะครับเดี๋ยวติดตามในช่วงของฝากสมรภูมิบอลโลกครับ
ก่อนเกมในวันนี้นะครับบอกกันอีกครั้งจะเตะกันในช่วงเวลาสักทุ่ม
ขอไปสองทุ่มแล้วก็จะเริ่มเข้าสัญญาณในช่วงทุ่มครึ่งนะครับ
มีเรื่องให้ได้พูดถึงเยอะก่อนเกมแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งบรรยากาศที่หน้าสนาม
ซึ่งเรานั้นก็ส่งผู้สื่อข่าวของเราลงไปนะครับก็คือคุณเกริกชัยคุณโทนะครับ
ประเทศเวียดนามตอนนี้ยืนรอจนแข้งขาน่าจะเป็นตะคิวแล้วนะครับ

ต้องบอกว่าอย่างที่เราเห็นตอนนี้ก็คือคึกคักมากนะครับ
เฉพาะแฟนฟุตบอลของเวียดนามเองเนี่ย
ต้องบอกว่าเดินทางมามาตั้งแต่ช่วงบ่ายสองบ่ายสามแล้ว
ที่มากันเร็วเนี่ยอันนี้ผมสังเกตเอาเองนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ ตั๋ว ก็ยังมีขายอยู่
แต่คือเป็นเป็นบัตรผีนะครับที่ ที่ที่เขายังขายอยู่ อ๋อ

โอ้นี่นี่ ให้เห็นกันเลยนะ เนี่ยครับ กำลัง
บรรยากาศการซื้อขายตัวผี
เนี่ยครับก็อันนี้ก็คือต้องบอกว่ายังมีตั๋ว
สำหรับ แฟนบอลฝั่งของเวียดนามที่
มีพ่อค้าแม่ค้าที่ที่ยืนขายกันอยู่ตรงนี้อยู่
นะครับแล้วก็ผมได้สอบถามในราคาค่าตั๋วไปเนี่ย
ค่าตั๋วเนี่ย ประมาณห้าล้านดองนะครับซึ่งตีเป็นเป็นเงินไทยจริงๆเนี่ย
คือ หกพันห้าร้อย บาทนะครับจากเดิมเองเนี่ย อ๋อ
ขึ้นไปสิบเท่าตัวเหมือนกันนะครับสำหรับ
คุณเกิกชัยครับดูแล้ววันนี้แฟนบอลมากันเยอะจริงขออนุญาตดูบรรยากาศรอบๆด้วยได้ไหมฮะ
สำหรับบรรยากาศที่สนามในตอนนี้ฮะ
แล้วก็ เห็นบอ กว่าแฟนฟุตบอลเวียดนามเขาดูจะมั่นใจกับเกมในวันนี้ที่จะเจอกับไทยโอเค ครับ
มั่นใจมากว่าพวกเขาจะชนะมาก
ใช่ครับคือจริงแล้วเนี่ยเราจากครั้งที่แล้วเรามาที่ที่นี่นะครับ
เราชนะเขา สามศูนย์ มันทำให้พวกเขาเนี่ย ต้องตกรอบไปนะครับครับ
แล้ววันนี้สถานการณ์มันมันมีสิ่งที่เอื้ออำนวยกับพวกเขาอย่างหนึ่งก็คือว่า
วันนี้ถ้าเขาชนะเราเนี่ยโอกาสที่พวกเขาจะมีคะแนน
ทิ้งห่างเราจากเดิมสามแต้มเนี่ย
ก็จะเพิ่มขึ้นเป็นเป็นหกแต้มด้วยเช่นกัน

ก็ มันทำให้กระแสหรือว่าแฟนบอลของเขาเองเนี่ย
มีความหวังแล้วก็ตั้งใจแล้วก็เชื่อมั่นว่าพวกเขาเอง
คุณเกิกชัยกลับไปที่เดิมนิดนึงฮะ
อยู่ตรงนี้เลยฮะ แพนแพนออกมา ทางขวานิดนึงฮะ
ก็เป็นพิธีที่มาสร้างสีสันนะครับก็คล้ายๆกับ บ้านเราเหมือนกัน
ครับ ที่จะมีพริตตี้ที่มามาถ่ายรูปมาแจกของให้กับบรรดาสปอนเซอร์สินค้าที่เขาสนับสนุนนะครับ อืม เอาว่าว่าต่อครับว่าต่อ ย้อน อะย้อนถาม

แล้วกันนะครับสำหรับ สำหรับการฝึกซ้อมของทีมชาติไทยเมื่อวานนี้มีฝนตกลงมา
อย่างที่คุณเกิกชัยก็รายงานมาเมื่อเช้าแล้ว อากาศตอนนี้กับพยากรณ์อากาศในช่วงก่อนเกม
ท้องฟ้านี่มีเมฆค่อนข้างที่จะครึ้มเลยแต่วันนี้ผมมองดูแล้วเนี่ยนะฮะผมเอ่อ
วันนี้เมฆไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่อันนี้ ยังมั่นใจลึกๆว่า
ฝนเนี่ยไม่น่าจะตกในช่วงของการแข่งขัน เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยก็
มีการพยากรณ์อากาศกันว่ามีโอกาสเหมือนกันนะครับ
ที่ฝนจะตกลงมาในช่วงของการแข่งขันนะครับ
ครับ คุณเกริกชัยครับ พูดถึงความพร้อมของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยกันบ้างดีกว่า
เห็นบอกว่ามีข่าวไม่ค่อยสู้ดีเหมือนกัน
สำหรับผู้รักษาประตูอย่างสุวลักษณ์เทศสูงเนินอาจจะมีอาการบาดเจ็บ

ครับเมื่อวานนี้ก็มีการเหมือนแยกซ้อมเหมือนกันนะครับ
เราได้เห็นเพียงแค่สิบห้านาทีนะครับก็ก็ได้เห็นว่ามีการแยกซ้อมเหมือนกัน
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยจะจะฟิตจะได้ลงเล่นหรือเปล่าเนี่ย
แต่ที่แน่ๆคือเราก็ยังมีตัวเลือกทั้งกวินนะครับรวมไปถึงฉัตรชัยด้วยนะครับครับ
มองว่าไลน์อัพในวันนี้น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงจากเกมที่เราแพ้มาเลเซียมา
ครับแน่นอนครับในส่วนของแบ็กซ้ายเนี่ยเรารู้อยู่แล้วครับ
ว่ากรกฎในเกมนัดที่แล้วลงเกมนัดนี้น่าจะน่าจะไม่ผิดคาดแน่นอน
คือตำแหน่งของธีราทรนะครับ ที่เขาจะได้ลงสนามแน่นอนนะครับ อืม
ส่วนในตำแหน่งอื่นๆเนี่ยผมว่าแนวรุกเรายังคงใช้ยุทธ ยึดจากชุดเดิมนะครับ
ส่วนเกมรับจริงๆอะเราต้องคงต้องลุ้นกันว่า ในตำแหน่งที่เป็นแบ็คขวาจากเกมที่แล้วที่เราก็มองว่าอาจจะทำผลงานไม่ดีนะครับ
รวมไปถึงในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟที่วันนี้ก็มองกันว่าจะใช้ที่ทางธนบูรณ์ไหมนะครับ
เพราะว่า กองหน้าของทางทีมชาติเวียดนามเนี่ยนะครับมีความเร็วมาก
ก็พูดคุยกันประมาณหนึ่งนะครับวันนี้ฝากเก็บสามแต้มกลับมาด้วยนะครับคุณเกริกชัย
ครับแน่นอนครับวันนี้สามแต้มแน่นอนครับ

คุณเกือกชัย มีความคืบหน้ายังไงรายงานกลับมาด้วยนะครับ ครับผม
แล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณเกริกชัยมากนะครับ ครับ สวัสดีครับ ครับขอบคุณครับ
พูดถึงโปรแกรมก็ย้ำกันอีกครั้งนะครับสำหรับการถ่ายทอดสดวันนี้นะครับ
เข้าสัญญาณตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาทีนะครับ คิกออฟเวลา สองทุ่ม